เจ เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเจอกันเท่าไหร่
ตอนอ่านข่าวนี้เขาระบุมาไหมว่าให้จีบปากจีบคอขนาดนี้นะ

ดิฉันทำตามบททุกอย่างเลย เออนี่ขนาดหวานใจเจชนาทิพย์ติดตารางลงแข่งแบบรัวๆนะคุณ เฉพาะข่าวนี้ใช่ไหม
แถมดาราสาวคนสวยเมพิชชนาธิ์ก็งานล้น
เอ่ยปากว่าแทบจะไม่มีเวลาเจอหน้ากันเลยนะคะ
แต่ว่าถ้าถามถึงความมุ้งมิ้งขอบอกเลยคู่นี้ไม่มีขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดจ้ะ

ฝ่ายหญิงเขาอวดช่อดอกไม้ที่หวานใจส่งมาให้ในวันวาเลนไทยปีที่แล้ว
คือถือว่าเป็นหลักฐานที่แบบย้ำชัดเลยว่า
คู่นี้เนี่ยเขาซุ่มเงียบสารสัมพันธ์กันมานานปีแล้วคุณค่ะ
จนแฟนคลับเขาเข้ามาคอมเมนต์แซวถึงความหวานของเมซี่เจแบบ
ไม่เคยคิดเลยว่าเจจะมีโมเมนต์แบบนี้ดิฉันแอบอ่าน
เนี่ยแล้วปีนี้ล่ะของปีนี้ล่ะอะไรอย่างนี้นะ
เยอะแยะมากมายเกือบสองร้อยข้อความคุณ
เดี๋ยวรอดูเนาะคุณวันครบลงครบรอบเขาเนาะว่ายังไงอะไรยังไง
ธรรมดานะคุณเห็นแบบนิ่งเงียบอย่างนี้นะจ๊ะ
เออโรแมนติก ไม่เบา หรือว่า อาจจะ แบบตัดหญ้าเป็นคำว่าเมย์อะไร อย่างงี้เออ นะโดยสาวเมย์ก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ของเรา ซื้อสนามบอลให้ไปเลยเจแล้วไปปลูกดอกกุหลาบ เอา เอ อ
ลอเวอร์ที่ถามถึงของขวัญวาเลนไทยในปีนี้ว่า
แฟนนุ่มมอบอะไรให้เธอก็ตอบเลยว่าเป็นตุ๊กตารูปลิง

ตุ๊กตารูปลิงเป็นสัญลักษณ์แทนเวลา เขาเรียกกันเป็นลิงน้อย
ลิงน้อยลิงจักลิงจัก โอ้ตาย ลิงจักรักจริงไง